ลงไปดูที่จังหวัดปราจีนบุรีเขาบอกพ่อค้าแม่ค้าที่ขายชุดโกโกวา
เฮ่ขายดีจังเฮ่ ก็กระแสมันมาคุณ
จะไม่ขายดีได้ไงแต่ถ้าอย่าไปกลางคืนนะ
ไปกลางคืนดิฉันก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่ากลางคืนเขาเก็บเขาเก็บของเข้าไป
ร้านไปค่ะคุณสำรวจตลาดกันนิดนึงบริเวณริมฟุตบาท
ตลาดหน้าค่ายจักรพงศ์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
ใครที่สัญจรผ่านไปผ่านมาต้องสะดุด

โอ้ยสะดุดอ๋อสะดุดชุดเหรอ สะดุดหน้ากากเนี่ย หรือจะให้สะดุดพื้น
แหมคุณมาค่ะร้านนี้ชื่อร้านขายเสื้อผ้าเด็กมีชื่อร้านว่าน่ารักดีแม่
น่ารักดีแม่ งั้นผมถามคำไอ้หน้ากากนี่มันน่ารักตรงไหน
ชื่อร้าน น่ารักดีแม่คือเขาขายชุดหลายแบบมาดูดูนี่เป็นชุดตัวละครในซีรีส์เกาหลียอดฮิต
เป็นกระแสที่สุดก็คือชุดเหลืองส้มที่เป็นเอี๊ยมนี่แหละหรือที่เราเรียกกันว่าชุดโกโกวา
ซึ่งเป็นชุดของผู้คุมเกมท่านหนึ่ง
ส่วนชุดสีเขียวนะถ้าเป็นสีเขียวมีนัมเบอร์มีตัวเลขต่าง
ก็จะเป็นชุดของผู้เล่นเกมนะคะก็จะมีหลายเบอร์หลายเลข
จนถึงชุดที่เป็นมีหน้ากากสีดำอันนั้นก็คือคนที่เป็นแบบว่าผู้คุมอีกคนนึง

สีแดงที่เป็นชุดหมีอันนั้นก็คือชุดผู้คุมเหมือนกัน
มีกระเป๋าเออมีแบบแอสเซอรี่กระโปรงกระเป๋าปืนปลอมอะไรอย่างนี้
มีหมดเลยแล้วคุณรู้ไหมไม่ได้มีแต่ไซส์เด็ก
เขามีตั้งแต่ไซส์เด็กอายุหกเดือนขึ้นไป
คุณชนะลูกดิฉันจะหกเดือนพอดีเลยอยากได้ชุดโกโกวาบ้าง
เราลองใส่ไหมมีคุณผู้ชมบอกว่าอยากให้เราใส่ชุดโกโกวา
ผมมาใส่ได้แต่คุณชิสาคุณพูดว่าอะไรนะขออีกทีได้ไหมเคลียร์ตรงนี้ให้จบ
ลูกชายดิฉันเนี่ยจะหกเดือนพอดีเลยเมื่อกี้น้องใบตองบอกเขาขายตั้งแต่
หกเดือนขึ้นไป อยากได้อะ
คุณอยากได้ชุดโกโกวาไปให้ลูกคุณใส่ ใช่ค่ะ
แล้วคุณมาถามผม ไม่ได้ถามค่ะบอกให้คุณซื้อให้หน่อย
ก็คุณก็คุณเป็นลุง ใช่คุณต้องมีอะไรให้ลุงเอ้ยให้ลูก ผมมีน้ำใจ
แต่สิ่งเดียวที่ผมไม่มีคือไม่มีตังค์
เอาเป็นว่าเงินเดือนออกก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อ ให้โอกาสเนอะ
ใช่ดูราคาถ้าคุณไม่มีตังค์จะบอกว่ามันไม่ได้แพงมากอะไร
คือมันมีหลายแบบหลายรุ่นบางรุ่นมีของแถม
อย่างเริ่มต้นชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจนชุดแพงก็มีเจ็ดร้อยเก้าสิบชุดผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้มีหมดเลย
มาค่ะเจ้าของร้านคุณอนัญญาเปลี่ยนมาตะอายุ ยี่สิบหก ปี
เขาบอกว่าตัวเองเริ่มมาขายชุดโกโกวาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
เพราะว่ากระแสของซีรีส์มาแรงมาก
ประมาณช่วงต้นปีมีคุณพ่อออกมาร้องเพลงด้วย
เพลงโกโกวาไงเพลงชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
ก็เลยทำให้เสื้อผ้ายิ่งขายดียิ่งขึ้นนะคะ
รวมไปถึงชุดโกโกวาที่ขายดีแล้วชุดผู้คุมเกมสีแดงกับผู้เล่นสีเขียวก็ขายดีเหมือนกัน
ใครที่มองหาชุดโกโกวาเข้าไปดูได้เลยร้านนี้เขาขายตั้งแต่สิบโมงจนถึงสามโมงครึ่ง
เปิดทุกวันหรือเข้าไปดูในเพจเพจเขาชื่อนี่เลยน่ารักดีแม่
ก็ไปสั่งซื้อออนไลน์กันได้นะคะคุณรู้ไหมดิฉันมีชุดสีเขียวด้วย
เฮ้ยคุณมีเหรอ ทำไมคุณไม่ใส่มา มี
เอ้าทำไมต้องใส่อะคุณยังไม่ใส่ชุดโกโกวาเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องสักวันละคุณใส่ชุดสีเขียวคุณใส่ชุดใครผู้คุม

เดี๋ยวพวกเราสั่งสามชุดสั่งใหม่ให้น้องใบตองด้วย